ช่วงนี้ตามข่าวที่โลกโซเชียลเขาให้ความสนใจ
แล้วก็พูดถึงกันเยอะมากแชร์ก็เยอะด่าก็เยอะค่ะ
เป็นเรื่องเป็นคลิปที่เป็นเหมือนตำรวจที่เขาตั้งด่านอยู่
แล้วก็ไปเรียกตรวจรถคันหนึ่งแล้วคันที่คนที่ลงมาเนี่ย
ลักษณะแต่งตัวคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ
นี่คลิปต้นต้นเรื่องนะคะให้คุณผู้ชมฟังเสียงกันก่อน
รถกู
ไปดู ไปดู

มึงไม่รู้

ไป ไปดู ไปมึงไปดู อย่าอย่า มึงไปดู อย่า อย่าอย่า เก็บปืน เก็บปืนก่อน อ่าเดี๋ยวใจเย็น เก็บปืนก่อนดีกว่าพี่ เดี๋ยวให้เขาไปดูพี่เก็บปืนก่อนเก็บปืน เดี๋ยวไปดูเก็บปืนก่อนอ่าอ่าโอเค เก็บก่อนไป ไปดูไปดู เอาเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไปดู มึงไปดู ไปดู
ครับ

ครับข้างหลัง บอกให้ มีกลวยอยู่ใต้
เออ พี่รู้ไหมทำไมผมถึงโบกพี่เข้ามา ผมรู้
ไม่ต้องกลัว ผมรู้ ผมรู้ไม่ต้องไม่เป็นไรรถผมพังไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รถผมพังไม่เป็นไร เอากลวยออกให้พี่เขาหน่อยไม่ต้อง มันใต้ท้องใช่ไหมไม่ต้อง ของผมไม่เอาออกไม่เป็นไร มีกลวยติดอยู่ใต้ท้อง ไม่ได้มันอยู่ใต้ท้อง ถ่ายรถ นี่เป็นช่วงตีสองครึ่งนะครับ คืน
ยี่สิบเจ็ดกันยายน ใช่ค่ะที่จุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎ
หมายบนถนนพุทธรักษาของตำรวจสภเมือง
มุทรปราการ สิ่งที่คนเห็นคลิปแล้ววิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
มันก็มีอยู่เรื่องสองเรื่องค่ะหนึ่งก็คือผู้ชายคน
นี้ใช่ตำรวจไหมตกลงใช่นะครับ เดี๋ยวมีความคืบ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับ ชายคนนี้ให้นะครับว่าเป็น
ตำรวจอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสองก็คือหลังจากที่เขาโมโห
กราดเพราะว่าขับรถผ่านด่านตรวจแล้วตัวเอง
เนี่ยรถกระบะตัวเองเหมือนไปเหยียบกลวยยาง
คือมันมีกลัวยางติดอยู่ใต้ท้องรถ เออ เขาตั้งด่านอยู่ไง แล้วอาสา
ตำรวจก็บอกให้หยุดตัวเองก็ไม่หยุดเขาก็เลยทุบ ที ปั้งทุบรถ
นี้ก็เลยลงมาเลยถือโปรงถือปืนว่าเนี่ยไปทุบรถเขา
พยายามที่จะเอาเรื่องเนี่ยนะครับค่ะเอาละ
ตำรวจที่ด่านเขาก็เข้ามารองับเหตุ แล้วก็คนก็เลย ตั้ง
คำถามว่า เอ้า แล้วปล่อยขึ้นรถขับออกไปเฉยๆอย่างนั้นหรือ ตำรวจเขาชี้แจงนะครับ อืม
ในวันนี้ว่าแจ้งข้อหาอะไรเรียบร้อยส่วนที่ปล่อย
ณขณะนั้นเนี่ยมันมีเหตุผล อ่าเดี๋ยวท่านรอฟัง
ก็แล้วกันนะครับ อ่าแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าคนที่เป็นคน
ที่ลงมากวัดแกว่งถือปืนเนี่ยนะคะชื่อร้อย
ตำรวจเอกสมยศไกรกิจธนโรธ เขาเป็นรองสารวัตรสอบสวน อืม
สำรงใต้นะคะ ในพื้นที่สมุทรปราการ
ถูกต้องส่วนคนที่เป็นคนตั้งด่านดูแลรับผิดชอบด่านตรง
นั้นคือร้อยตำรวจเอกสมพรปาเสเป็นรองสวปสพเมือง
มุทรปราการ นี่เป็นด่านของสพเมือง ใช่ค่ะ ครับ ทีนี้พอเกิดเหตุ
นี้จบไปหมดแล้วเนี่ยนะคะร้อยตำรวจเอกสมพรรองสารวัตรป้องกัน
ปราบรามสพเมืองสมุทรประการที่เป็นหัวหน้าด่านตรวจ
ก็ทำหนังสือรายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เลยรายงานผู้บังคับบัญชาตาม
ลำดับขั้นตอนนั้นนะคะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตรวจสอบไปแล้วเป็น
ตำรวจจริงค่ะผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจเอกสมยศไกรกิจธนโรธซึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐบัวขาวผู้กำกับการส
สำรงใต้ผู้บังคับบัญชาของร้อยตำรวจเอกสมยศก็น
นำตัวร้อยตำรวจเอกสมยศพร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็รถกระบะคัน
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเดินทางเข้าพบพัน
ตำรวจเอกฐานุพงศ์แสงซื่อผู้กำกับการสพเมือง
มุทรปราการเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง ซึ่งภาพจาก
คลิปเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีใช้เวลาสอบสวน
ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ พันตำรวจเอกฐานุพงษ์แสงซื่อผู้กำกับการสวสพเมือง ครับ
มุทรปราการก็บอกว่า สอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วเขาบอกว่าเรื่อง
เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนกลางดึก อย่างที่คุณภาคภูมิ
บอกเลย ฝั่งเขาเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า จุดตรวจ
เขาตั้งจุดตรวจกันอยู่แล้วผู้ชายคนนี้ขับกระบะมาใน
เหยียบกลัวยางที่ตั้งแนวด่านตรวจจน
อาสาตำรวจนะคะเขาก็ส่งสัญญาณบอกให้หยุดรถ
ถ จนล้อรถเหยียบเข้าที่เท้าของเขาด้วยซ้ำนะ เอาไป

ไม่หยุดไงคือเขาบอกให้หยุดแล้วไม่หยุดขับต่อจนไปเหยียบเท้าอาสา
อาสาก็เลยทุบเข้าที่หน้ารถเท่านั้นแหละค่ะ
รถทันทีเลยลงมาพร้อมปืนด้วยแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป
เขาบอกว่ามีการใช้อาวุธปืนกวัดแกว่งไปมาอย่างหน้าหวัดเสียวก็เป็นหลักฐานชัดเจนเลย
มันน่ากลัวมากใช่ไหม คือเอาจริงว่าถ้าลั่นอะตายแน่นอนนะคะมีคนตายแน่
ลักษณะก็เหมือนกับแบบไม่รู้เมาหรือเปล่าดูจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่า
คือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเสียงเขามันดูเปรี้ยไหมนะหรือดูอ้อแอหรือเปล่า
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยแจ้งสามข้อหาไปก่อนเลยคือหนึ่งทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็นสอง
ดูหมินเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่และและสามพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่รับอนุญาต
ก็มีการตรวจยึดอาวุธปืนกระบอกนี้ก็คือเป็น สิบเอ็ด มอมอเอาไว้ตรวจสอบแล้วนะคะ
เรื่องต้นเจ้าตัวไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะ ร้อยตำรวจเอกสมยศที่เป็นคนแกว่งปืนเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธอะไร

แต่ว่าพอเขาระงับเหตุกันเสร็จเขาก็ปล่อยให้ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปใช่ไหม
ถามว่าแล้วทำไมถึงปล่อยให้ไปได้ดื้อแบบนั้นอะครับ

อันนี้คือทางตำรวจสพเมืองสมุทรปราการชี้แจงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะสพสมุทรประการเป็นคนชี้แจงนะคะว่า
คือตอนนั้นเขาเขารู้รู้ว่าเป็นใครเขารู้ว่าเป็นเป็นตำรวจเหมือนกันเป็นตำรวจด้วยกัน
คือตำรวจสพเมืองสมุทรปราการบอกว่าที่ไม่จับกลุ่มในขณะนั้นก็หมายถึงขณะเกิดเหตุ ค่ะ

เพราะว่าคนที่พกปืนแล้วเข้ามาก่อเหตุในขณะนั้นเนี่ยทุกคนในจุดรู้หมดแล้วว่าเป็นใคร
ใช่ เขาไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้น
แล้วก็ประมวลเรื่องราวต่างรู้แล้วว่าเดี๋ยวต้องเอาผิดอะไรแบบไหนยังไงได้บ้างแน่เนี่ยนะ
ถ้าไปยื้อหรือว่าไปพยายามจับกลุ่มควบคุมตัวตรงนั้นแล้วชายคนนั้นถือปืนไว้ด้วย
แล้วมันเกิดการขัดขืนมีการยิงอะไรกันเกิดขึ้นมาเนี่ย
อันตราย เดี๋ยวมันจะวุ่นวายและอันตราย
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าอาสาสมัครไม่ได้มีแต่ผู้ชายไงมีอาสาหญิงอยู่ด้วยค่ะ
ก็เราเห็นในคลิปอะใช่ไหมที่มีโบกมือว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ใช่ตอนที่เขาถามว่าใครใครทุบรถ

เขาก็เลยตัดสินใจประมวลสถานการณ์ทั้งหมดแล้วเลยตัดสินใจว่าเอางี้ละกัน
จะเห็นว่าตำรวจพยายามใช้น้ำเย็นเข้ารูปเออผมรู้แล้วพี่แบบผมขอโทษผมขอโทษแทนน้องนะ
พี่เก็บปืนก่อนคือพยายามเอาน้ำเย็นเข้ารูปพยายามให้เขาสงบสติอารมณ์แล้วเก็บอาวุธ
เพื่อที่ว่าเดี๋ยวค่อยเช็คบินกันทีหลังได้เพราะรู้แล้วว่าคนนี้เป็นใครจากไหนอย่างไร
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะสามทุ่มหลังจากเลิกดงเลิกด่านตรวจอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนเลย
แล้วก็เขียนรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาไปนะคะ

ใช่ซึ่งตอนนี้จริงก็คืออย่างที่บอกว่าอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ
เพราะว่าคนที่จะต้องตั้งได้เป็นโรงพักต้นสังกัดของคนเกาะเหตุ
ก็ตอนนี้อยู่เรื่องกับต้นสังกัดนะคะว่าทางด้านวินัยจะมีการลงโทษยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งของผู้เสียหายสพสมุทรประการตั้งไปละสามข้อหา
สพเมืองสมุทรปราการเขาก็ดำเนินคดีทางอาญา ทางวินัยสพสำโรงใต้ก็ต้องไปดำเนินการ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีเรื่องไม่ได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ เพราะตำรวจบอกว่าก็ก็ดูแล้วทางยุทธวิธีก็มีความจำเป็นก็ต้องปล่อยไปก่อนอะ อืมใช่ อืมต้อง
ไม่ไม่ควรยื้ออะไรมากมายตรงนั้น